เรายังอยู่กันที่ควันหลงวันเด็กเมื่อวานนี้จริงแล้ว

เชื่อว่าผู้ใหญ่ให้ความสำคัญทุกวันกับวันเด็ก
เพราะว่าเด็กคืออนาคตของชาติ
เด็กดีหมั่นเพียนเรียนรู้สู่อนาคต

คำขวัญที่นายกรัฐมนตรีมอบให้แก่เด็กๆปีนี้นะคะ
ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะ

จำให้ขึ้นใจด้วย นายกบอกปฏิบัติทุกวัน
ปฏิบัติทุกวันเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดีนะคะ

กลับไปดูควันหลงของวันเด็กเมื่อวานนี้นะคะ

หรือว่าพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้

ทางรัฐบาลนั้นให้งบกระทรวงศึกษาธิการ

บรรยากาศจะน่ารักคึกคืนขนาดไหน

เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต

ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
หรือนายกลุงตู่ของเด็ก

ก่อนนำออกมามอบให้เด็กและเยาวชน ได้ตระหนักในหน้าที่ที่สำคัญของตัวเอง และเพื่อเป็นกา
ย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก
เช่นเดียวกับการจัดกิจกรรมวันเด็กปีนี้

เพื่อให้เด็กได้มีความสุข
โดยเฉพาะที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ที่เปิดโอกาสให้น้องได้เข้าไปสัมผัส
กับเก้าอี้ของผู้นำประเทศ

ให้เด็กได้แสดงความคิดด้านต่าง

ทำหน้าที่ผู้ฟังที่ดีอยู่ข้างเวที
ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับก็ขอ
ให้ทำตัวเป็นเด็กดีของชาติค่ะ
โตไปประเทศไทยเราจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ

เด็กดีคืออนาคตของชาติ เด็กดีจะมีอนาคตนะ
เด็กจะดีด้วยครูดีเด็กจะดีด้วยพ่อแม่ดี
พ่อแม่จะดีด้วยลูกดี มันวนกันอยู่แค่เนี้ย
นี่เขาเรียกว่าไซเคิลของเขา ประเทศชาติก็จะดีขึ้นไปด้วย
เพียงการจัดกิจกรรมวันเด็กในกรุงเทพมหานคร
ขณะที่การจัดกิจกรรมวันเด็กของน้องในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้
ก็จัดกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะที่จังหวัดยาลา
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์
ก็ได้นำเอาโอวาทของนายกรัฐมนตรีไปมอบให้กับเด็กๆและเยาวชน
พร้อมทั้งการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ
ไม่เพียงแต่การจัดกิจกรรมสันทนาการ
ภายในงานก็ได้มีการจัดแสดงนิทัศกาล
เน้นลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
โครงการสานฝันกีฬาเข้าสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยมีนายอดุลพรมแสงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมยะลาเขตหนึ่ง
ผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่มาร่วมสร้างความสุขให้กับเด็กๆในครั้งนี้ด้วย
โดยนายอดุลบอกว่าการจัดงานวันเด็กปีนี้ถือเป็นการส่งและสร้างความสุขให้กับเด็กจังหวัดชายแดนใต้
ปีนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสดีที่รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณให้กระทรวงศึกษาธิการ
จัดกิจกรรมสร้างความสุขให้กับเด็กนักเรียนเพื่อหวังให้เด็กทุกคนมีความสุข
โดยเฉพาะเด็กในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้ที่ยังถือว่ายังขาดโอกาสอีกหลายส่วน
เรียกได้ว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นคืนความสุขของรัฐบาลให้กับเด็กในวันเด็กแห่งชาติปีนี้
แม้คำขวัญวันเด็กจะสั้นกระชับจำได้ง่าย แต่ได้ใจความโดยเฉพาะความหมายที่แฝงอยู่ในสิบพยางค์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เด็กดีมันเพียนเรียนรู้สู่อนาคตนะคะ
จำได้เลยว่าเมื่อตอนเด็กเนี่ยจะต้องแบบจำให้ได้คำขวัญปีนี้
เพราะยังไงต้องถามแน่นอนบนเวทีได้รางวัลแน่นอน
แน่นอนเมื่อวานผมเป็นพิธีกรขึ้นเวทีครั้งแรก
เอาเด็กคำขวัญอะไรครับ ผมก็ถามเหมือนกันใช่ไหม
เด็กก่อนเลยเด็กตอบได้ทุกคนชื่นใจมาก ค่ะ